คุณผู้ชมคะไปให้กำลังใจชาวปราจีนบุรีกันหน่อยนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาในช่วงกลางดึกโอ้โหน้ำป่าไหลหลากเข้าไปท่วมพื้นที่ในอำเภอนาดี
กู้ภัยก็ต้องใช้เชือกด้วยแล้วก็อุปกรณ์กู้ชีพ
คือฝ่ากระแสน้ำเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือไปดูวินาทีนั้นกันค่ะ
คือน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวกรากมากไหลแรงมากนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้อุปกรณ์เข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังอย่างภาพที่เห็น
เป็นภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสามครึ่งที่ผ่านมานะคะ
อาสาสมัครกู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินบุรีเจ้าหน้าที่อปพรอำเภอนาดี
เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านคือไปช่วยเหลือด้วยความยากลำบาก
โอ้โหนี่น้ำนี่แบบเกือบถึงเกือบครึ่งประตูรั้วเลยนะคะ
ช่วยลำบากเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยเชี่ยวแล้วก็มีฝนตกด้วย
เจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าตั้งแต่บ่ายวานนี้มีฝนตกหนักบนเขาใหญ่อย่างต่อเนื่องค่ะ
น้ำป่าหลากลงมาท่วมบ้านเรือนประชาชนที่บ้านวังมืด
บ้านวังใหม่ บ้านวังหิน ตำบลบุพราม คือท่วมหลายสิบหลังคาเรือน
ถนนสายสามศูนย์สี่บางช่วงนี่นะรถไม่สามารถผ่านได้ ครับ
สะพานบ้านวังมืดถูกน้ำท่วมสูงจนต้องปิดการจราจรค่ะ

ขณะชาวบ้านเนี่ยหนีเอาตัวรอดนะคะ
บางคนปีนไปอยู่บนหลังคาเลย
คือหนีน้ำที่ไหลหลากลงมาอย่างรุนแรงอะค่ะ

กู้ภัยต้องใช้เชือกและอุปกรณ์กู้ชีพ

แล้วก็ไปขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นโทรทัศน์เสื้อผ้าสิ่งของจำเป็นเนี่ยเอาออกมาไว้บนถนนก่อน คือมวลน้ำขยายวงกว้างออกไปในพื้นที่ใกล้เคียง ครับ
และยังคงมีปริมาณเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
บ้านบางหลังเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงไปเกือบหนึ่งเมตรอะ
ถนนบางสายเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงกว่าสี่สิบเซนติเมตรเลยนะคะ เออ
เนี่ยเป็นสถานการณ์ล่าสุดที่ปราจีนบุรีค่ะครับ
ฝนเบาแต่น้ำยังลงมาเรื่อยนะครับ
คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังแล้วฟังคำเตือนจากทางราชการอย่างใกล้ชิดนะครับ